เรายังคงเกาะติดกับเรื่องของการเมืองนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าตอนนี้อาจจะดูเหมือนเร็วเกินไปนะครับ
ว่าเรื่องของการเมืองหลังจากนี้ของประเทศไทยนั้นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ทำให้คอสชสามารถดำเนินกิจกรรมต่างได้สะดวกมากขึ้นเหมือนกัน
มาดูว่าปัจจัยอะไรครับที่ทำให้เป็นตัวแปรสำคัญ
ที่ทำให้การทำงานของคอสชหลังจากนี้จะสะดวกมากยิ่งขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อเชื่อกันว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว อืม
เพราะสำนักข่าวต่างชาติอะไรต่างๆก็ตีข่าวที่อ้างอิงแหล่งข่าวในประเทศไทยนี่แหละครับว่า ไป ดูไบ กับ ค่ะ ไปแล้ว อา
พี่ชายแล้วไปอยู่ดูไบกับพี่ชายแล้ว
แต่กันนั้นก็ตามยังไม่มีการเผยโฉมออกมานะครับ
ซึ่งคาดว่าคนที่ติดตามข่าวสารคงจะต้องรอติดตามกันต่อไป
ทีนี้เรามาว่ากันถึงผลที่เกิดขึ้นจากการนี้
ก็เท่ากับว่าจากวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นห่วงเวลาหนึ่งนะครับค่ะ
หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดที่สารอ่านคำพิพากษารับหลังแล้ว

สถานะของคุณยิ่งรักก็จะเป็นสถานะเดียวกับพี่ชาย
คือเป็น คนที่หนีหมายสารนะครับ
และไม่มีโอกาสจะเดินทางกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆตามความต้องการได้นะครับ
เพราะทันทีที่เท้าแตะพื้นแผ่นดินไทยก็ต้องถูก จับตัวไปดำเนินคดีเ ข้าคุกนะครับ ต้องถูกจับค่ะ
อันนี้เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำ แล้วซ้ำอีกนะครับ ค่ะ อืม
มามองกันถึงผลว่า ผลอย่างนี้เนี่ยเกิดประโยชน์พวกผลแก่ฝ่ายใดบ้าง
ผมว่า ทางที่หนึ่งสถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยดีต่อสถานการณ์บ้านเมือง

ดีจะดีขึ้นหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ดี นะครับ อา
เพราะว่าหนึ่งความวุ่นวายไม่เกิดนะครับ
เพราะว่า ผู้ที่กุมอำนาจบริหารคือคสช.และรัฐบาลเนี่ย
ก็สามารถที่จะใช้ประเด็นนี้ในการเดินหน้าต่อไป
ในการทำกิจกรรมนะฮะต่าง
โดยอ้างอิงถึงความผิดของผู้ออกนโยบาย
ออกนโยบายมาแล้วให้ผู้ปฏิบัติตามนโยบายทำในเรื่องจำนำข้าว
และผู้ปฏิบัติตามนโยบายนั้นก็ติดคุก ด้วยระยะเวลาอันยาวนานนะสี่สิบ

ถ้าหากว่าติดจริง ๆ แล้วมีสิทธิ์ตายในคุกอะพูดกัน ตรงๆ นะครับ แต่เอา อืมค่ะ
ไอ้ไอ้ประเด็นนั้นเป็นระดับผู้ปฏิบัติ
ก็เป็นที่ทำให้คาดหมายว่า
เมื่อผู้ปฏิบัติตามนโยบายเนี่ยทำผิดพลาดร้ายแรง
แล้วผู้ออกนโยบายผู้คุมนโยบายล่ะ
จะมีความผิดแค่ไหนเนี่ยต้องรอวันที่ยี่สิบเจ็ด

รัฐบาลสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดิน
ในท่ามกลางความสับสนอันนี้นะฮะ

สามารถจะ กดเหตุการณ์ไม่ให้เกิดการลุกลาม
เพราะว่าถ้าผลออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งคุณยิ่งรักอยู่ในประเทศไทย
เข้าคุกหรือไม่เข้าคุกเนี่ย ความรุนแรงการอ้างถึงอะไรมีมากแน่
แต่สังคมยังสงสัยนะ ขนาดตามประกบกันชนิดว่า
โหช็อตต่อช็อตแล้วทำไมยังหนีไปได้มีอะไรข้างหลังกันหรือเปล่า
ครับช่วยไม่ได้ครับมันต้องเป็นคำถาม หลายๆคำถามและคำถามใหญ่มากด้วย
เป็นของรัฐาธิปัตย์ที่ยึดอำนาจอยู่ นะครับเล็ดรอดไปได้อย่างไร
มันมีสิทธิ์สงสัยกันทั้งนั้นฮะสงสัยไปแม้กระทั่งว่าเอ่อ

หรือว่ามีการเจรจากันภายใน

ในอนาคตอะไรอย่างนี้นะครับ

คนก็คิดกันไปนะฮะ
เรื่องนี้สำหรับผมมองว่ามันเป็นสองมิติ
มิติหนึ่งคือมิติตัดสินทางกฎหมาย นะครับ
เราก็ต้องรอฟังวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างที่คุณธงชัยว่า
อีกมิติหนึ่งก็คือมิติทางการเมือง

ศาลก็เป็นสารอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ

ก็คือผู้ที่เคยมีอำนาจ
ได้การรับรองจากประชาชนไปใช้นโยบาย

แล้วก็เกิดปัญหากันมาเนี่ยนะฮะ
อันนี้มันจะมีผลอย่างไรต่อไปเนี่ย
ผมมองว่า
ไหนคุณทักษิณนะนะ

ไม่เสี่ยง ที่จะถูกจองจำอืม

ไม่สุดซอยเพราะว่าเสี่ยงกลัวที่จะถูกจองจำ

ทำให้ผมนึกถึงองซานซูจี ค่ะ

ซึ่งเคยเปรียบเทียบกันเขาไม่หนี

ประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้เหมือนกัน

ยังอยู่ในระดับอายการ

คนสนิทไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ย
ก็ถูก ถอดถอนออกจากตำแหน่ง

ไม่สู้คดีทางเผชิญหน้าในทางกฎหมายเนี่ย
การหนีไปนั้นหนีแล้วจบ
หรือว่าหนีแล้วไปตั้งหลักต่อสู้

เวลานี้อาจจะยังตั้งหลักอะไรกันไม่ทัน
แต่ว่ามันน่าจับตาดูต่อไป

การไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม
เท่ากับว่ามองว่าฉันก็ไม่ผิดนะ
แต่ทำไมฉันต้องต้องมาโดนแบบนี้
อันนี้มันจะเกิดความเสียหายยังไงต่ออนาคตอีก
ก็ วันนี้เราจะเห็นแล้ว
กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยเป็นมาตรฐาน
แล้วก็ อะไรมันจะทำให้ สังคมไทยเราเนี่ยจะดีขึ้น

อีกด้านก็เป็นบทเรียนของ ประชาชนคนไทยนี่แหละ ค่ะ
เพราะนักการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะ ในสังกัดพรรค คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย

นะแล้วก็เอานี่ใช้มาประเด็นต่อสู้การเมืองทุกอย่าง

โดยกรณีนี้ ในพักนี้สองคนมาแล้ว
หนึ่งพี่ชายก็หลบหนี
ไม่ยอมรับกระบวนการตัดสิน ในในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็มาคุณยิ่งรักก็ทำนองเดียวกัน
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ประชาชนจะต้องเรียนรู้
แล้วก็จำไว้จำไว้นะ
เพื่อในการตัดสินใจครั้งต่อไปในการเลือกตั้งเนี่ย
ก็ต้องเอามุมนี้เอามามองพิจารณาบุคคล
แล้วก็พักการเมืองด้วยว่า ควรจะตัดสินใจเลือกใคร
แล้วก็มันโอกาสที่จะได้คนดีมากขึ้น
หลอกพวกเขามาเนี่ยนะ แล้วก็เรื่องนโยบาย
โอเคอย่างนโยบายจำนำข้าวเนี่ยถ้า
ถ้าคิดโดยประชาชนทั่วไปหรือชาวนาชาวไร่เนี่ย
คือมันมองเห็นแล้วได้แน่
แต่ถ้ามาถึงวันนี้ภาพรวมของนโยบายเนี่ย
มันเกิดความเสียหายมากมายมหาศาล
คือเขาอาจจะได้ไปหมื่นห้าเนี่ยก็ใช้กินไป
แต่ว่าไอ้ภาษีของเขาเนี่ย ต้องไปเสียหายแบบให้คนไม่กี่คน

ไม่ใช่เฉพาะกรณีคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็
คุณภูมิแล้วก็ไอ้ที่ติดคุกกันหลายคนเนี่ยอดีตรัฐมนตรีเนี่ย
แต่มันมีบางคนเนี่ยได้นิ่งแล้วก็นิ่ง

ไม่ต้องติดคุก ได้เงินอีก

สังคม เนี่ยนี่ถ้ามัน
โอ้โหคงสนุกมากกว่านี้เยอะ

ดีขึ้นไหมหลังจากนี้

แต่ว่า คงจะบริหารงานก่อนเลือกตั้งด้วยความสบายใจขึ้น สบายใจขึ้น

แต่ว่าเราจะไปกำหนดตั้งแต่วันนี้มันคงไม่ได้หรอก
ต้องหลัง ยี่สิบเจ็ด กันยาแล้ว
ต้องให้ผลคำพิพากษาออกมาก่อน
เพราะผลคำพิพากษาจะออกยังไงก็ได้นะฮะ
เรื่องนี้เรามองเห็นแล้วเป็นเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายชัดเจน
ออกนโยบายมาแล้วก็กระทำการทุจริต

แล้วคนได้ประโยชน์ก็ลอยนวล
ไม่สามารถจะเอาผิดได้ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ไหนแหละนะครับ
ทีนี้คสชคำถามว่าคสชจะสบายขึ้นทำงาน ค่ะ

แล้วก็ ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมีวี่แววว่า
หลังจากผ่านพระราชพิธีสำคัญอะไรแล้วเนี่ย
พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเราก็เริ่มมีความหวังว่า

เสร็จแล้วผลการเลือกตั้งที่พูดกัน

คนย่อมมีการ
ได้รับบทเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ

อาจจะมากันมากมายพักเล็กพักน้อย
หลายพรรค ตามเป้าหมาย

ก็พอมองเห็นกันอยู่แต่สมการ

กำลังจะบอกว่าสถานการณ์จากนี้ต่อไปของประเทศได้
มันขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง
ที่กำลังหนีไปว่าเขาจะสู้หรือไม่สู้

ไม่ต้องพูดอะไรมาก แม้แต่อยู่นอกประเทศ ค่ะ
ก็ยังบริหารการเลือกตั้งบริหาร
อำนาจที่ได้จากการเลือกตั้งได้

เพื่อปิดช่องช่องอ่อนจุดอ่อน

อันนี้ก็เป็นความจำเป็น

ผู้ยึดอำนาจอยู่

แล้วก็แม่น้ำแต่ละสาย

แล้วก็ไม่ว่าใครจะมาเป็นหัว

ตรงนี้เนี่ยมันจะเจือจางลงไปได้ขนาดไหนหรือไม่
มันก็ขึ้นอยู่ว่าที่ถอยที่หลบ
ไม่ยอมถูกจองจำเนี่ย
จบหรือว่าไปตั้งหลักสู้ใหม่
เพราะว่าผมก็เห็นใจเขานะ
ถ้าเผื่อเขาสู้อยู่ข้างในนี้
ยอมลำบากยากเข็นอยู่ในคุกนะ

อันนี้คอสชวิเคราะห์แล้วกลัวนะฮะ กลัวนะฮะเหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะ เหนื่อย ค่ะอืม

ผมถึงบอกว่าคำถามมันใหญ่นะ

คอยดูคอยติดตามกันไป

ที่มันเป็นตัวชี้ขาดก็คือ

เขาเคยบอกเขามีแก้วสามประการ ค่ะ
แต่แก้วที่มันเป็นกองกำลังติดอาวุธเนี่ย
ผมว่าตอนนี้น่าจะลำบาก
เพราะมีผู้ที่ติดอาวุธเหนือกว่า

อันนี้ยังเป็นอาวุธหลัก
ของการต่อสู้อยู่และการเลือกตั้งนั้นเนี่ย
มันวัดกันด้วยคะแนนเสียงในหีบเลือกตั้ง

แต่เขาก็มีประสบการณ์มาเยอะแยะแล้วนะ
ที่ผ่านมาว่าสู้แล้วเป็นยังไงล่ะ

ยิ่งวันนี้มันกินลึกเข้าไปในครอบครัวด้วยเนี่ย

ในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ย

กลยุทธ์มีทั้งยุทธศาสตร์ยุทธพิธี
มันเขาไม่สามารถจะคิดอะไรออกมาได้เยอะแยะเลย
พี่ก็สมัยบิ๊กบังอะนะ
ออกมามันก็ มันไม่มีอะไรเลย

ออกมาแล้วก็ได้คนที่มีความสามารถพอสมควร

ที่ผ่านมาล้มเหลวมันเพราะอะไร

เพื่อควบคุมในทางการเมืองเนี่ย

ทักษิณก็ต้องคิดคิดมากเหมือนกันนะ

การที่เราตั้งคำถามเมื่อกี้ว่า

ที่คุณยิ่งรักไปเนี่ยนะ
ว่ามันจะมีอะไรคุยกันหรือเปล่า
อะไรเงี้ย ที่ที่เราก็ต้องคิดกันไป ได้ นะผมไม่ได้บอกว่า จะเป็นอย่างนั้นหรืออะไรแต่ว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความเป็นไปได้เนี่ย เราก็ต้องมาพูดถึงกัน ฉะนั้นเนี่ย
ถ้าประมวลทั้งหลายทั้งแหล่แม้แต่คนใน
วันนั้นไปให้กำลังใจเลย เออเออเพื่อไทยโทษโทษครับ ยังตกตะลึง มองหน้ากันปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บคือคิดไม่ออกแล้ว เพื่อไทย เพื่อไทย ตกใจ อ่า
ทักษิณจะสู้ต่อหรือไม่สู้ต่อ

เมื่อก่อนมันยังอารมณ์ที่จะเอาชนะ

ตอนหลังนี่รู้สึกว่าเขาก็

เพราะรู้สึกว่าโอกาสชนะมันน้อยลงน้อยลง
แล้วก็ต้องเสียเงินมากขึ้นมากขึ้น
แล้วก็ไอ้ตัวเล่นแต่ละคนเนี่ย
มันดูมันก็เล่นเพื่อตัวเองเยอะกว่า
ไอ้การของเขาเนี่ย เขาจะเล่นเพื่อตัวเองมากกว่า ค่ะ
แล้วเรื่องอะไรสองพี่น้องจะให้ไปอยู่ในคุก

แต่ว่าความเป็นไปได้สำหรับทักษิณเนี่ย
บางทีเราก็อ่านเขาชั้นเดียวไม่ได้

แล้วก็บางทีก็มีลูกบ้าครั้งสุดท้ายเนี่ย
โปรดติดตามตอนต่อไป